ไทยรัฐจอบประเด็นจะพาไปชิมอาหาร
ในสถานที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
เป็นร้านอาหารแก่งใต้รสเด็ด
ที่จะได้ชิมอาหารภายใต้บรรยากาศแบบชิล
แถมยังได้เห็นเครื่องบินแบบใกล้ด้วย
เราจะติดตามคุณเคมิกาพรมพันธ์ใจไปชิมกันครับ
เครื่องบินจากหลากหลายสายการบินลดระดับลงจอดในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เป็นจุดขายของร้านเกาะลันตาที่ผู้มารับประทานอาหาร
สามารถสัมผัสได้ด้วยตาจากมุมมองของร้านอาหารแห่งนี้ค่ะ
ส่วนอาหารที่ขึ้นชื่อที่นี่จะเป็นอาหารใต้
ส่งตรงมาจากสุราธานี
ส่วนหน่อไม้ในนี้ก็ดองเอง ค่ะ มันมีแต่ของแท้นี่นะครับ
เมื่อรับประทานแล้วจะให้รสชาติเปรี้ยวนำให้ความเผ็ดแบบกลาง
กุ้งแม่น้ำตัวละ ห้า ขีด ใช้เทคนิคเผาไฟปานกลางประมาณ ยี่สิบ นาที
มันกุ้งสีจะออกส้มสดน่ารับประทานค่ะ
ปลาสำลีเผาซีอิ๊วกระเทียมโทนจะนำปลามาหมักกับเครื่องเทศก่อนหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นจะใช้เวลาเผา ยี่สิบ นาที
เวลารับประทานพร้อมกับกระเทียมโทนจะให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเคี้ยวเก่าลัก
ส่วนซี่โครงหมูอบมาก่อนกันข้ามคืนค่ะก่อนจะนำมานึ่งไฟก่อนเสิร์ฟใช้เวลา สิบ นาที
ราดด้วยซอสที่ผสมวายแดงและน้ำผึ้งให้กลิ่นหอมหวานละมุนเคี้ยวง่ายละลายในปาก
จอปูกับเนื้อปูสองในสามของวัตถุดิบแน่นเต็มคำ
และปิดท้ายที่ของหวานรังนกจากคอนโดที่เลี้ยงเองค่ะ
คอนเซปต์ที่นี่ก็คือกินปูดูเรือบิน ที่นี่เนี่ยจะประกอบด้วยอาหารเนี่ยปูซะส่วนใหญ่ นะครับ
ปูแกงเหลืองปูนะครับปูหลนนะครับก็ส่วนมากเนี่ยสมุทรปราการเนี่ยปูจะเยอะครับ
คืออาหารทางใต้เนี่ยของเราก็จะไม่จัดจ้านเกินไป
คือ ญี่ปุ่นก็ทานได้เกาหลีก็ทานได้ นะครับชาติไหน ก็ทานได้
เพราะว่ามันจะไม่เผ็ดเกินไปนะครับเน้นกลางๆ
บรรยากาศการรับประทานอาหารภายในร้านก็มีชีวิตชีวา
ด้วยการนำไม้และวัสดุธรรมชาติรวมถึงเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้
ที่เคยผ่านการใช้งานมาแล้วมาประดับตกแต่งได้อย่างลงตัวจากการออกแบบของเจ้าของร้าน
อย่างเรือยนต์เรือไม้พินโบลิ่งหลังคาที่นำมาใช้
ซึ่งก็มาจากของเก่าที่เจ้าของร้านชอบสะสม
และการประมูลจากโรงแรม ห้า ดาวที่มีการรีโนเวทค่ะ
รวมถึงอาชาญนับไม่ถ้วน รูปสลักไม้บนขอนไม้ชิ้นเดียวที่ซื้อมาจากอินโดนีเซีย
ซึ่งโดยรวมแล้วจะต้องการสื่อความเป็นเอกลักษณ์ของเอเชียให้ผู้รับประทานอาหารได้ดื่มดำ
ชื่นชมกับศิลปะประติมากรรม และศึกษาประวัติของเก่าที่บางชิ้นอายุกว่า หกสิบ ปีค่ะ
และยังมีโซนรีสอร์ทให้ได้พักผ่อน จะเป็นพูลวิลล่าที่เห็นวิวสวนอาหาร หรือจะเป็น deluxe ที่เห็นวิวสนามบิน
ยิ่งดึกบรรยากาศก็ยิ่งดี มีดนตรีสดเคล้าอารมณ์
กินปูดูเรือบินที่เกาะลันตาสุวรรณภูมิบนถนนกิ่งแก้วติดกับสนามบินสุวรรณภูมิ
เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน จุดเด่นเป็นม้าเปกัสซัสสีทองที่เด่นตระหง่านที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวี รายงาน